มาดูความสนุกสนานของเด็กๆในจังหวัดต่างๆกันบ้างครับ
จากกิจกรรมที่อาจจะนำยุทธโปรกรณ์มาโชว์
อาจจะนำเกมมาให้เด็กเล่นแล้ว
มีที่นี่เขานำเมนูอาหารมาให้เด็กได้ทานกันด้วย
แต่ว่าเป็นฝีมือการปรุงอาหารของพบ.
เขาบอกว่าเป็นลุงพบขวัญใจเด็ก
เพราะท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบเจ็ดนะครับ
พลตรีบัญชาดุริยัน หรือว่าลุงผอบอขวัญใจเด็กนะฮะ
ลุงพบเนี่ยเห็นไหมซุปน่องไก่ลุงพบ
ซึ่งลุงพบตื่นมาแต่เช้านะนี่มาเคี่ยวซุปน่องไก่
แจกเด็กที่ลานคนกล้าค่ายเมงรายอำเภอเมือง

โดยลุงพบจะทำแบบนี้เป็นประจำทุกปี
เด็กเขาก็จะเรียกว่าลุงพบลุงพบเนี่ยนะฮะ
เมนูในปีนี้เป็นซุปน่องไก่รสเด็ดครับ
ปรุงสดบนรถเสบียงของค่าย
ทำไปชิมไปทำกันร้อนหอมกลุ่นสำหรับแจกเด็กนะครับ
ขณะที่ผู้ปกครองเหล่ากำลังพลและก็ชาวบ้านทั้งรอบค่าย
แล้วก็พื้นที่ต่างก็เดินทางมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับ
ก็อุ้มลูกจูงหลานมาร่วมกิจกรรมวันเด็ก

ใส่เสื้อหนาวมาดูรถถังแบบนี้นะครับ

ปีนี้เทศบาลตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทอง
จัดแข่งปีนเสาน้ำมัน
ลูกไหนลูกไม่เห็นขึ้นเลยลูก
ก็รับเงินรางวัลที่ปักไว้ยอดเสา
ปีนถึงก็รับเงินรางวัลไปก่อนเลย

เหยียบกันไปก็ยังไม่ถึงสักทีอึ๊บ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงเลย
ท้ายที่สุดก็ถึงแล้วนะครับเด็กบอกเฮ้ยแทบแย่เลยครับ
ทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนนะครับ
ก็คือหัวหน้ารุ่งฮิรัญวงศ์ก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันนะ
ดอยอินถนนแห่งนี้มีการแจกของขวัญให้กับเด็ก
ลูกหลานชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตอุทยานนะครับ
แล้วก็เด็กที่เดินทางมากับนักท่องเที่ยวท่ามกลางอุณหภูมิคุณ
ต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส
แต่เด็กก็มีความสุขนะแล้วก็มารับของแจกจำนวนมากเลยนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูที่สุรินทร์กันบ้างค่ะ
คือหน่วยงานแต่ละหน่วยงานหลายพื้นที่เลยเนี่ยนะ

พาไปดูที่นี่เลยค่ะตลาดการค้าชายแดนช่องจอม
ที่ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงคุณ
คือตรงนี้มีทั้งเด็กไทยเด็กชาวกัมพูชา

มาเอาของแจกไงวันเด็กก็จะได้รับขนมแจกแบบนี้
แล้วก็มีของรางวัลต่างเด็กมากันคึกคักเลย
แต่ไฮไลท์ดิฉันอยากชวนคุณไปดู

เด็กเขาไปชกมวยทะเล

เด็กทั้งสองประเทศก็ร่วมแข่งขันกันค่ะ
อาจจะชกถูกมั่งผิดมั่งโดนบ้าง

เราเนี่ยแหละ โอ้โห สีชมพูนี่

ทีเดียวเขาเกือบร่วงแต่ตัวเองเนี่ยโอ้โห

ใช่คุณแล้วปกติชกมวยทะเลเนี่ย

แต่ที่นี่ค่ะที่นี่ไม่ใช่ในน้ำ ครับ

โอ้ยช่วงนี้เป็นช่วง หวาดเสียวมากนะ เออ เออ ค่ะนอกจากชก หล่นแล้วไม่เจ็บ อ่าแต่ คู่เมื่อกี้ชกลมกันซะเยอะ
วยทะเลแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีแข่งขันกินวิบาก เด็กๆก็สนุกสนานกันเลยค่ะทั้งคนเชียร์ ครับ

คะ ค่ะเห็นเด็กโตกันไปแล้ว ครับ

ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี

ที่นี่เขาจัดกิจกรรมแข่งขันเด็กคลานกัน
เด็กที่มาแข่งขันกันรู้ไหมคุณอายุเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ฮะ
เดือนถึง สิบสอง เดือนหรือว่า หก เดือนถึง หนึ่ง ขวบนั่นเอง
ก็จับน้องมาแข่งกันมาคลานแข่งกันกติกาเป็นแบบนี้
เด็กที่เข้าร่วมแข่งขัน สิบสี่ คนค่ะ
น้องจะต้องคลานในระยะทางยาว ห้า เมตร
ระหว่างการแข่งขันเราก็จะได้เห็นลีลาของพ่อแม่ผู้ ปกครองค่ะครับ
คือเด็กไม่เท่าไหร่เพราะเด็กยังไม่รู้เรื่องหรอก
จะไปไหนคานไปไหนครับเห็นปล่อยคานก็ คาน ค่ะยังไง
บางทีก็พักนั่งบ้างแต่พ่อแม่นี่แหละเหนื่อยนะสำหรับการแข่ง
ใช่เพราะว่าพ่อแม่ต้องไปอยู่ข้างหน้าน้อง
เรียกทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกตัวเองหันมาสนใจเนี่ยแล้วคลานมาหาพ่อค่ะ
อุปกรณ์หยิบมาหมดเลยมีอะไรเอามาให้หมดนะคะ
มาหลอกล่อข้างหน้าเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยคลานไปหา

นี่ก็คือเด็กชายพวุฒิเอียเตชะวัยสิบเอ็ดเดือนค่ะ
ใช้เวลาคลานเนี่ย สามสิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นเองนะคะ
เด็กที่เข้าแข่งขันทุกคนจะได้รับทุนการศึกษาของเล่นและขนม

ไปดูงานวันเด็กที่อำเภอเมืองจังหวัดกรสินไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณจะดูไม่ออกว่าคนไหนเป็นคนไหน
เพราะอะไรที่นี่มีเด็กแฝดฮะ
มีเด็กฝาแฝดสิบคู่นะครับมาร่วมงานนะฮะ
ร่วมงานที่ศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองสอ
มีน้องอาร์มน้องอาร์ตนี่แฝดคู่แรก
น้องเอน้องบีน้องน้ำหวานน้องน้ำเหนือนี่
ชื่อน่ารักเนอะน้องน้ำหนาวไม่ใช่น้ำหวาน
น้ำหนาวน้ำเหนือน้องพลอยน้องเพชร
น้องเบสน้องบอสน้องใบบุญน้องใบบัว
น้องหมวยน้องเหม๋ยน้องภูผาน้องแพร่ไหม
น้องนิวตรอนน้องนิวตันแล้วก็น้องดีน่ากับดีนี่
คุณผู้ชมดูภาพสิ คือมันเหมือนแบบมีกระจก มีกระจกส่อง
คือเหมือนกันเป็นคู่แบบนี้
แล้วก็แต่งตัวมาเหมือนกันนะฮะเด็กแฝดแท้นะครับ
นี่ สองพันสิบแปด แปด คู่แฝดมหัศจรรย์

แล้วก็น้องที่เต้นอยู่นี่ผู้หญิงใช่ไหม
เมื่อกี้เด็กผู้ชายนะแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็น่ารักดีนะครับ
ก็นี่แหละฮะก็เป็นความสนุกสนาน
และถือว่าเป็นงานที่มีเด็กแฝดมาเจอกันมากที่สุด
เพราะเด็กแฝดในตำบลนี้มีเยอะ
โอ้โหทั้งตำบลนี่ถือว่าเยอะมากนะคุณ

ไปดูที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลากันบ้างครับ
เทศบาลตำบลสำนักขามจัดงานวันเด็กเหมือนกัน
จัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีเด็กและผู้ปกครองมาเที่ยวกว่า สองหมื่น คนนะครับ
มากันตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยฮะ
นี่โอ้โหนี่จัดดีนะดูสินะฮะ
เขาได้เปิดโอกาสให้เด็กเข้าชมสวนไดโนเสาร์และสวนน้ำ
และหมู่บ้านวัฒนธรรมฟรีด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันทางสพสะดาวจัดสาธิตสมมุติเหตุการณ์
การล็อกตัวคนวิกลจริตด้วยการถือมีดกวัดแกว่งไปมา
ท่ามกลางเด็กหลายพันคนที่เด็กก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็การใช้สามงามล็อกตัวขึ้นรถ หนึ่งเก้า
ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธิตแบบนี้ให้ดูใช้เวลาเพียง ห้า นาทีนะ

แล้วก็เป็นการสาธิตแบบยังไงรู้ไหมคุณ
ยังไงคะ ไม่ได้แจ้งให้ผู้ปกครองทราบล่วงหน้า

เพราะผู้ปกครองพาเด็กหนีเลย
โอ้โหดูสิ
ทางตำรวจก็เลยต้องประกาศผ่านลำโพงบอก
เป็นการสาธิตการจับกลุ่มคนวิกลจริต

นี่เห็นไหมก็หลายที่ในจังหวัดสงขลาเขานะครับ
และปิดท้ายกันนะฮะความสนุกสนาน

เด็กตื่นเต้นสิกับไดโนเสาร์

ก็เด็กที่มีส่วนสูงไม่เกิน๑๔๐เซนติเมตร
เข้าชมหุบเขาไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
และสวนสวยฟรีนะคุณ

ภายในงานก็มีกิจกรรมเวทีการละเล่นที่สนุกสนาน

แล้วก็เอาเขาเรียกปูนบัสเตอร์ที่เป็นตุ๊กตาเนี่ยนะ

ใช่ที่นี่ก็เด็กเยอะครับที่สวนนงนุษย์นะฮะ